อย่างเรื่องของพี่สอนรามเองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
หลายคนตกใจแล้วก็งงด้วยว่าเฮ้ยตกลงยังไงเนี่ย

สุดท้ายมาโชว์ใบหย่าผ่านสื่อกันแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ
หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าตกลงยังไงกันแน่คู่นี้
สำหรับคุณสอนรามเทพิทักษ์และอดีตภรรยาติ๊กกณิตธริน
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวอยากแก้เคล็ดกันไป
ล่าสุดหย่าจริงอย่างเป็นทางการค่ะ

บอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ด้วยกันกับติ๊กแล้ว
ตอนนี้เหลือเพียงแค่หน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องวีจีลูกสาวเท่านั้นนะคะ

เพราะว่าไปส่องไอจีเนี่ยเอาจริงงงแหละทั้งคู่เพิ่งควงกันไปเที่ยวทะเล
ลงรูปสุดสวีทหวานกันแล้วก่อนหน้านี้ไม่ถึงอาทิตย์อะคุณ
ฉลองเบิร์ตเดย์ย้อนหลังกันไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ซึ่งคุณติ๊กเองเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความในคลิปนะ
บอกว่าเราอาจจะเจอรักกันในช่วงจังหวะที่ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ
แต่ว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละทำให้สมบูรณ์แบบในแบบของเราได้
ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน
ก็ดูเป็นครอบครัวอบอุ่นกันดีนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อสอบถามไปทางโทรศัพท์แล้วก็ทางไลน์ด้วยนะ
ถามไปที่พี่หนุ่มสอนรามเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้รับสายหรือว่าตอบคำถามอะไรเลย
สอบถามไปยังคนสนิทคนสนิทก็บอกว่า
พี่หนุ่มสอนรามเนี่ยเขาตัดสินใจโพสต์แบบนี้ไปแล้ว
คงไม่รับสายใครแน่นอนนะณตอนนี้เนี่ย
ยังไงก็ตามเพื่อนดาราในกองถ่ายละครเรื่องเดียวกับพี่หนุ่มสอนราม

ก่อนหน้านี้เนี่ยสอนรามกับติ๊กเองเนี่ยเคยทะเลาะกันครั้งใหญ่
แล้วก็มีมาปรึกษาเพื่อนในกองถ่ายอยู่บ้างค่ะ
ทุกคนรับรู้กันมาตลอดเลยว่าทั้งคู่เนี่ย
อย่าร้างกันมานานแล้วนะคะเพราะว่าในใบหย่าเนี่ย
ตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยตั้งแต่ต้นปี
ซึ่งขณะที่ทางฝั่งอดีตภรรยาคุณติ๊กเนี่ย

สอบถามผ่านเพื่อนของติ๊กก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
สภาพจิตใจย่ำแย่นะหมายถึงคุณติ๊กเนี่ย
หนี้สินเนี่ยก็อยากให้คุณติ๊กออกมาพูดเอง
โดยตอนนี้เห็นว่าถ้าจะหลบไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ไม่ยอมบอกใครค่ะ
เพื่อนก็หวั่นใจว่าเอ๊ะถ้าติ๊กเขาอยู่คนเดียวเนี่ย
เจอปัญหาประดังประดาเข้ามาแบบนี้จะคิดสั้นหรือเปล่านะฮะ
หากว่าคุณติ๊กดีขึ้นแล้วพร้อมจะออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน
หรือว่าออกมาเปิดใจกับเพื่อนหน่อยก็ดีเพื่อนก็เป็นห่วงนะฮะ
ล่าสุดค่ะแหล่งข่าวก็ให้ข้อมูลด้วยว่า
คุณหนุ่มสอนรามเนี่ยอาจจะนัดแถลงข่าวเรื่องราวทั้งหมดที่กองถ่ายในละคร
วันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนนั่นเองนะคะ
เพราะว่าอย่างที่คุณหนุ่มได้โพสต์ไปผ่านอินสตราแกรมเนี่ยบอกว่าเออ
คุณหนุ่มเองกับคุณติ๊กเองเนี่ยเลิกรากันไปแล้วอย่าร้างกันไปแล้ว
ใครจะตามหนี้ตามสินอะไรต่าง
ไม่ต้องมาที่บ้านพี่หนุ่มสอนรามนะคะ

ตกลงคุณหย่ากันเพื่ออะไร

หลายคนอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกันนะครับ

แล้วจู่มาเลิกลากันอย่างนี้หลายคนงง
แต่เขาก็หย่ากันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคม

แต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นที่สงสัยของประชาชน

พอมาตอนนี้บอกหย่าจริงเอางงแล้วนะคะ

แต่ว่าคุณอยู่ด้วยกันมายาวมาข้อนปี

เดือนอะไรแล้วนะนี่เดือนกันยายนแล้วนะ